ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องวุ่นของวัยรุ่นอีกแล้วนะคะ
โพสต์คลิปแล้วก็มีข้อความในลักษณะที่เป็นคำถามแหละ

ตีกันกลางตลาดนัดประตูทางเข้าออกสวนสุขภาพเฉลิมพระเกียรติ

นี่นะคะคุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นพฤหัสบดีที่สามกุมภาพันธ์
คนโพสต์คลิปบอกว่าเขาก็กำลังขายก๋วยเตี๋ยวลุยสวนอยู่แถวตรงนั้น
ซึ่งวันที่เขาไปทะเลาะกันเนี่ยนะ
เป็นวันที่เทศบาลเมืองปฐุมธานีเปิดตลาดนัดเปิดท้ายขายของนะคะ
จะเปิดตลาดนัดแบบนี้ทุกวันพุธกับวันพระฤหัสบดี
คนจะเยอะคนจะไปเดินเล่นไปออกกำลังกายในสวนสุขภาพ
ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าไปขายของคนก็ไปซื้อของอะค่ะ
แต่สักพักเนี่ยอย่างที่เห็นในภาพกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้
อายุไม่เกินสิบหกนะคะ
ถึงสิบหกปีสองกลุ่มยืนเถียงกัน
สักพักนึงอะค่ะวัยรุ่นกลุ่มที่ไม่ได้ใส่เครื่องแบบนักเรียน
มายืนด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายเหมือนกับด่าไปถึงบุพการีของกลุ่มวัยรุ่นที่ใส่ชุดนักเรียน
ก็จะเห็นว่าวัยรุ่นที่ไม่ได้ใส่เครื่องแบบนักเรียนนะ
เหมือนจะมีอาวุธด้วยเป็นมีดพกอยู่ข้างตัว
แล้วก็มีการตะโกนท้าทายกันเห็นท่าไม่ดี
เขาก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายถ่ายไว้เป็นหลักฐาน
คือจริงแล้วก็มีพ่อค้าแม่ค้าจำนวนนึงนะคะ
ที่ไปห้ามสองฝ่ายให้แยกย้ายออกจากกัน
เขาก็กลัวว่าคนที่ไม่รู้เรื่องอะเนอะ
ชาวบ้านที่ไปเดินซื้อของไปเดินเล่นออกกำลังกาย
ที่ไม่รู้อิโน่อีเหน่จะโดนลูกหลงไปด้วย
นางสาวปิยนุษย์อายุสี่สิบสองค่ะ
เป็นแม่ค้าขายของตลาดนัดผู้ใจกล้า ครับ
เป็นคนเดินไปขวางเลยนะคะไปขวางกลุ่มวัยรุ่น
แล้วก็บอกให้กลุ่มที่ใส่ชุดนักเรียน

คือเธอก็บอกว่าตอนแรกไม่รู้หรอกว่ามันเรื่องอะไร

คือเขามองว่าถ้าปล่อยไว้มันอาจจะรุนแรงกว่านี้
เพราะว่าได้ยินเสียงคำด่าของทั้งสองฝ่ายนะ
มันรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้น

พอแยกย้ายกันไปเนี่ยก็ไปถามกลุ่ม
ที่ใส่ชุดนักเรียนนะคะว่ามันเรื่องอะไรกันลูก
เป็นมายังไงเนี่ยเดี๋ยวลองฟังดูนะคะ
อ่าแล้วก็มีเรื่องกัน
ที่สอบถามน้องที่รู้จักเนี่ยเขาว่าน้องชุดนักเรียนเนี่ย
คนแรกที่อยู่ติดกับคนเสื้อสีฟ้าเนี่ยเขาเดินไปถามเด็กผู้ชายที่ใส่หมวกสีแดง
ว่าเฮ้ยเองได้ฟันเพื่อนฆ่าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อืมอ่าไอ้เด็กเสื้อแดงเด็กไอ้ใส่หมวกสีแดงเขาก็เหมือนยอมแล้วว่า
อ๋อเออใช่แบบเออฟันเพื่อนเองแต่เรื่องนั้นมันก็จบไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
แต่คือเด็กคนที่ตัวเล็กผู้ชายตัวเล็กที่ไม่ได้ใส่หมวกอะ
เขาก็แบบเออทำไมมึงอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นแหละเหมือนเดือดแทนเพื่อนอะไรอย่างนี้
อ่าแล้วก็มีเรื่องกันแล้วก็เดินมาตบน้อง ผู้ชายชุดนักเรียนอะตบ
แต่น้องชุดนักเรียนเขาก็ไม่ได้ทำอะไร เขาก็ยืนเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย ครับ ไป
ไปมาเหมือนกับเป็นลักษณะที่ว่าเดือดร้อนแทนเพื่อน
เดือดร้อนแทนเพื่อน เป็นเรื่องของเพื่อนไม่ใช่เรื่องของตัวเอง
อันนี้นี่เห็นไหมตอนถือเครื่องวัดอุณหภูมิเข้าไปนี่แยกเลยกลางวงเลย
ฝ่าไปกลางวงต้องใช้คำว่าแม่ค้าผู้ใจกล้า
คือก็ฝากเอาไว้ว่าอยากจะให้เจ้าหน้าที่มากวดขันมาดูหน่อยนะคะ
เพราะนี่คือสวนสุขภาพที่คนไปออกกำลังกายนี่คือตลาดนัดที่เปิดท้ายเปิดท้ายขายของกัน
ทุกวันพุธวันพระฤหัสบดี ก็อยากจะให้เข้มงวดหน่อย ครับ
ไม่อยากให้เกิดเหตุรุนแรงอะไรแล้วยังอายุน้อยกันอะฟัง
แต่ก็ยังอายุไม่เกินสิบหกน่าจะประมาณนี้ค่ะ
แสดงว่าพวกนี้เนี่ยเจอหน้ากันไม่ได้เลย
แม้กระทั่งแบบไม่ใช่คู่อริโดยตรงรู้แค่ว่าแต่งตัวแบบนี้ลักษณะแบบนี้
มันเคยมีเรื่องมีปัญหากับพวกเราเนี่ยใส่กันตลอด นี่ห้ามทันใช่ไหม ค่ะ